หลังจากที่เกิดเหตุอุทธกภัยในพื้นที่ภาคใต้
หลายพื้นที่ก็ประสบกับผลกระทบ

หนึ่งในนั้นก็คือศูนย์การเรียนต่อชดบ้านห้วยตงครับ
แต่ว่าจากการเข้าไปฟื้นฟู
พบว่าศูนย์แห่งนี้ยังขาดแคลนห้องสมุด

เอกชนก็เลยรวมพลังกันสร้างห้องสมุด
ภายในศูนย์การเรียนแห่งนี้ให้ใหม่
หวังว่าเยาวชนจะได้ใช้เป็นศูนย์กลาง

แต่เต็มไปด้วยสื่อการเรียนรู้ต่างๆนี้ คือห้องสมุดโครงสร้างเหล็ก เอช บีม ของศูนย์การเรียน
ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยตง ตำบลกรุงชิง อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ถูกจัดสร้างขึ้นจากความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง
ผู้สนับสนุนการก่อสร้างห้องสมุดแห่งนี้
และวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมหรือวศธ.
และในครั้งนี้ได้ร่วมกับอีกสองหน่วยงาน
วิทยาลัยเทคนิคกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช้ความสามารถจากนักศึกษาและคณาจารย์

จังหวัดสุราธานีมาช่วยก่อสร้าง
ใช้เวลาเพียงสองวันในการขึ้นโครงสร้างเหล็ก
และใช้เวลาก่อสร้างเสร็จทั้งหลังเพียง สิบแปด วัน
ก่อเกิดห้องสมุดที่สร้างความรู้ให้กับเยาวชน
ต้องการในตัวห้องสมุดนะครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เมื่อก่อนพวกเราขาด
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทางคณะครู

เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมีให้กับน้อง

พอวันนี้เราได้มาจาก ของพี่นะครับ

มันก็ทำให้ยิ่งเกิดประโยชน์กับน้อง
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเห็น

ที่จะอยากจะเข้ามาห้องสมุดมาค้นคว้าเพิ่มเติม
เป็นหนึ่งในโครงการฟื้นฟูให้กับผู้ประสบอุทธกภัยภาคใต้
ทุกฝ่ายตั้งใจทำขึ้นเพื่อตอบแทนสังคม
ซึ่งจะส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กนักเรียนและเยาวชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน